มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์กันก่อนนะครับ
โดยนักฟุตบอลของทีมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยครับ
ได้เดินทางมารายงานตัวก็นำทีมมาโดยกวินธรรมสัจจานันท์ครับ
นักเตะของทีมจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยนะครับ
ในชุดสู้ศึกฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบ
ก็มารายงานตัวก่อนที่จะประชุมทีมครั้งแรกนะครับ
ที่สนามกีฬาจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็นำทีมมาโดยนักเตะอย่างกวินธรรมสัจจานันท์
พิรพัฒน์โนชชัยยาธิติพันธ์พ่วงจันทร์และสารวุฒิมาสุกนะครับ
แล้วก็มาพร้อมด้วยกับสก๊อตคูเปอร์ที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ
วันแรกวันนี้ก็เป็นการนัดแนะแล้วก็ติวเข้มถึงแท็กติก
พร้อมทั้งกำหนดแผนการซ้อมเบื้องต้นครับ
ซึ่งทางด้านนายสุธิพันธ์วันวินเวทนะครับ
ผู้จัดการทีมเปิดเผยว่าในปีนี้
แม้ว่าจะมีชื่อของนักเตะทีมชาติไทยหลายคนแต่ทั้งหมดก็ล้วนเป็นบุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทั้งสิ้นนะครับ
รวมไปถึงสก๊อตคูเปอร์ที่รับอาสาเข้ามาคุมทีมในครั้งนี้ด้วย
โดยมีเป้าหมายที่จะทวงแชมป์กลับคืนมาให้ได้หลังจากพลาดท่าให้กับธรรมศาสตร์ใน สอง ครั้งหลังสุดครับ
ก็เราแพ้ไปสองปีนะครับปีนี้ มันการแข่งขันมันว่างเว้นไปด้วยนะครับ

นักเตะทีมชาติก็เป็นนักกีฬาที่อยู่ในโครงการเข้ามาเข้ามาศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็เป็นประโยชน์กับทีมซึ่งคิดว่าจะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น
ช่วงนี้เนี่ยไทยลีกกำลังจะเปิดนะครับครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ทางสถาบันของเราเนี่ย
เรียกตัวนักกีฬามาฝึกซ้อมได้ยากนะครับเพราะฉะนั้น ก็ทำให้
วางแผนกันค่อนข้างยากนะครับก็ต้องจัดสรรเวลาที่มันลงตัวแล้วก็
ไม่ไม่ขัดกับสโมสรนะครับ ขณะที่กวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
ก็เปิดเผยว่ามุ่งมั่นนะครับที่จะพาจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยเนี่ย
คว้าแชมป์ครั้งนี้ให้ได้แม้ว่าจะมีความกดดันอยู่บ้างก็ตามครับ คือแน่นอนครับว่าว่าผมเล่นให้จุฬาก็ก็ต้องมุ่งหวังเต็มที่ว่าว่าจุฬาต้องได้แชมป์ครับผมแต่ว่าคือเรื่องของในฟุตบอล
สนามเนี่ยมันมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคือพวกเราก็ตั้งเป้าว่าว่าเราต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับ สำหรับฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่
เจ็ดสิบสอง นะครับจะแข่งขันกันที่สนามสุพัชลาไสยในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้
สถิติที่ผ่านมานะครับธรรมศาสตร์ชนะไป ยี่สิบสี่ ครั้ง
จุฬาชนะไป สิบหก ครั้งแล้วก็เสมอกัน สามสิบเอ็ด ครั้งเลยทีเดียวนะครับ